พระมหาสมปองที่มีการไลฟ์กับพระมหาภัยวันประชัน battle กันเรียบร้อยแล้ว

น่าจะยังไม่เสื่อมฮะแต่ตอนนี้เนี่ยทั้งสองท่านเนี่ยทั้งสองรูป
งานชุกเหลือเกินเจอนิมนต์ไปรับเนี่ย
นิมนต์ไปชี้แจงหลายต่อหลายที่เมื่อวานนี้เข้าสภา
ไปทั้งสองรูปฮะพระมหาสมปองตาลปุตโตกับพระมหาไพวันวรวันโนไปยังอาคารรัฐสภาสัพยสัพยสภาสถานเนี่ยนะฮะไปชี้แจงกับกรรมาธิการการศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมไปเจอท่านประธานกรรมาธิการท่านสุชาติอุสาหะก็คุยกัน
คุยกันประมาณสักชั่วโมงครึ่งเห็นจะได้นะครับ

บรรยากาศเป็นไปได้ด้วยดีพระอาจารย์ทั้งสองรูป
ตอบคำถามชัดเจนมากอ้าวแล้วนิมนต์มาอย่างนี้
ถามอะไรบ้างถามเรื่องของการไลฟ์สดฮะ
ก็สามารถชี้แจงได้แล้วเรื่องการไลฟ์สามารถทำได้หรือเปล่า
กรรมธิการก็ยืนยันว่าสามารถทำได้
แต่จะมีความผิดหรือไม่ขึ้นอยู่กับพระผู้ปกครองแล้ว
ไม่เกี่ยวข้องกับกรรมาธิการแล้วเชิญมาทำไม
ไม่เกี่ยวข้องแล้วเชิญมาทำไมแต่เชิญมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ
พระมหาสมปองบอกกรรมธิการอย่างนี้
กรรมธิการบอกพระมหาสมปองและพระมหาภัยวัน
เวลาจะแบตเทิลกันเวลาจะประชันกันเอาอย่างนี้ได้ไหม
สมมุติถ้าเนื้อหาเนี่ยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ให้เป็นหลักธรรมสัก
เจ็ดสิบให้เป็นตลกสักสามสิบได้ไหม พระมหาสมปองบอกขอต่อรองโยม อาค่ะ
ต่อลองแบบห้าสิบห้าสิบได้ไหมโยม ครึ่งครึ่งได้ไหม ครึ่งครึ่ง
ทางนี้กรรมธิการก็สะอึกเลยเฮ้ยพระต่อรองว่ะ

ถึงเวลาแล้วเนี่ยทางกรรมธิการก็จะไปตรวจสอบแบบนั้น
ก็ไม่ได้แล้วเช่นเดียวกันกับพระมหาภัยวันบอก
เอาล่ะโยมถือว่าเป็นผู้หนึ่งที่มีคำแนะนำดีๆให้กับพระทั้งสองรูป
ดังนั้นจะเอาไปปรับปรุงแก้ไขในการไลฟ์สดจากนี้ไปฟังเสียงฮะ ถ้าจะอุปถัมภ์
ทำได้ แต่ว่าอาจจะตั้งป้ายตั้งอะไรผลิตภัณฑ์ได้ไหมฮะวันนั้นที่เมื่อกี้ที่เราคุยกัน แต่ว่าไม่ต้องไปพูดถึงไม่ต้องไปเชียร์อะไรอย่างเงี้ยนะจะได้ชัดเจนว่า ไม่ให้มีเลย หรือมีได้ท่านก็บอกว่ามีได้แต่ให้เหมาะให้สมปรับได้แก้ได้แล้วก็ให้มันเหมาะสมได้เติมเนื้อหาเติมธรรมะแต่ว่า ความสุขสำคัญเพราะว่าการเก็บหน้าเวที
คือใครที่อยู่หน้าเวทีจะเข้าใจว่าถ้าเป็นเราสมัยก่อนอบรมนักเรียนเก็บเด็กให้อยู่
อย่าให้เด็กคุยกันอย่าให้เด็กง่วงอย่าให้เด็กเล่นกัน
พาทำกิจกรรมพาอะไรต่างเหมือนกันนะ
หน้าออนไลน์เนี่ยทำยังไงผู้ฟังจะอยู่กับเราจะมีวิธียังไงฉะนั้นเราก็ขออนุญาตว่าอาจจะไม่เติมธรรมะเจ็ด
ช่วงต้น ห้าสิบ ห้าสิบ ก่อนได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวคนออกเดี๋ยวเข้าสาระแล้วไปแล้วอะไรเงี้ยเราก็ขออนุญาตที่จะดึงคนไว้แล้วก็เมื่อถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราก็จะได้เติมธรรมะต่างๆให้ได้เรื่อยๆครับท่าน ยืนยันเหมือนเดิมว่าเราจะ ขอน้อมนำคำแนะนำของคณะกรรมาธิการทุกท่านทั้งที่มีบางบางท่านที่เห็นด้วยหรือบางท่านที่ ฝากข้อห่วงใยอะไรไปก็จะมา
ภาพกับพระอาจารย์สมปองก็ขอรับปากตรงนี้ว่าเราจะปรับให้เหมาะสม
แล้วก็คำนึงถึงความเป็นห่วงของผู้ใหญ่ทุกท่านที่ได้กรุณาเป็นห่วง
แล้วก็เห็นแก่ว่าเราเป็นลูกพระที่จะได้ทำหน้าที่
เผยแผ่พุทธศาสนาอย่างพอเหมาะพอสมต่อไปฮะขอบคุณฮะ
ไม่ต้องไปมองไกลเอาโยมสุชาติที่เป็นกรรมธิการ
ถ้าอาตมาใช้หลักธรรมร้อยเปอร์เซ็นต์โยมจะอยู่กับอาตมาจนจบไหม

นี่ต้องใช้คำว่าเผยแผ่ธรรมะแบบมีกลยุทธ์นะ
ต้องมีไม่งั้นมันดึงคนไม่อยู่หรอก พอมาถึงง่วง ครับ สิ่งที่พระมหาสมปองพูดเนี่ย
มันเป็นเทคนิคชั้นสูงของคนทำรายการเลยนะ
ต้องเรียกคนไว้ให้ได้แบบนี้นะครับ
แล้วเมื่อคืนนี้ประมาณสักสี่ทุ่มสี่ทุ่มฮะ

รอบหลังเนี่ยปรากฏการณ์มันอาจจะไม่ได้ไม่ได้ยิ่งใหญ่

คราวหลังรอบหลังเนี่ยต้นก็ประมาณสักเก้าหมื่น
หลังประมาณสักห้าหมื่นเศษเห็นจะได้

ไปเจอกรรมธิการแล้วก็ทำให้ดูหน่อยทำให้ดูคือเรื่องของธรรมะต้องจัด
มาด้วยฮะชวนคนที่ร่วมไลฟ์เนี่ยนั่งสมาธิกันสักห้านาที
และสวดมนต์แถมไปอีกหนึ่งบทและชาวเน็ตที่เป็นชาวพุทธน่ารักมาก
ร่วมนั่งสมาธิกับพระมหาสมปองและ พระมหา ไพวันร่วมกันแล้วก็แคปแคปแคปรูปมาส่ง มามีทั้งเด็กลูกเล็กเด็กแดงนี่น่ารักไหม ลูกเล็กเด็กแดงผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หญิงผู้ชาย เยี่ยมเลย ค่ะอืม โอ้น่า รัก นี่ไง

ร่วมนั่งหมาเฮ้ยสุภโชคคุณอ่านเกินไป
หมาแมวก็ร่วมนั่งสมาธิ ด้วย นี่ไง

ศาสนาก็ยังไม่ได้มีความเสื่อมเสียแต่ประการใด
อนุโมทนาสาธุกับทั้งสองพศด้วยนะคะ
นี่สะท้อนให้เห็นเลยนะภาพเมื่อสักครู่นี้
การเข้าถึงคนเห็นไหมเข้าถึงได้จริง
ต้องเป็นแบบนี้ ใช่ครับ ใช่นะคะทุกเพศทุกวัยเลย